ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะคลั่งยาเสพติดทำร้ายพ่อแท้นะครับ
ได้รับบาดเจ็บที่สำคัญก็คือหลอนถึงขั้น
ไปคิดว่าพ่อเนี่ยจะมามีอะไรกับเมียตัวเองอย่างนี้ฮะ

ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
ปล่อยมัน

มึงฟังคำเดียวมึงไม่ฟัง

แต่ถ้ามึงไม่มา
นี่ครับทุกผู้ชมครับ บังคับให้พ่อนี่ขึ้นรถแล้วทำร้ายพ่อด้วยนะฮะ
มีเด็กนั่งอยู่บนรถด้วยเห็นไหมฮะ นี่ถูกโพสต์ ไว้ในโลกออนไลน์นะครับ
นี่ลุงแกก็เจ็บนั่งลงไปก็ นี่ตัวของผู้ชายคนนี้ที่เป็นลูกชายก็ บังคับให้กลับมาขึ้นรถอีก
ชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะครับ
แล้วก็ขู่จะฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้จะทำแบบนู้นทำแบบนี้
คือเด็กเด็กนี่กลัวจนถึงขั้นแบบ จะหนีลงจากรถนะฮะ
เจ้าของคลิปบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ลูกชายเนี่ย เมายาบ้า ทำร้ายพ่อตัวเองนะครับ
คือจนขนาดพ่อแม่เนี่ยอยู่บ้านไม่ได้นะฮะหนีออกมาก็มาถูกทำร้ายแล้วก็ถูกตามกลับบ้านแบบนี้นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ ก็ไปหาคุณลุงนะฮะที่ถูกลูกชายทำร้ายนะครับ
ลุงกีนี่บาดแผลที่ถูกทำร้ายในวันนั้นนะฮะ ลุงกีแสงชวีพ่อของคนก่อเหตุ
ลุงกีเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะชื่อในโกนะ นี่ ดูสิฮะ
โอ้โหลุงกีนะลุงกีบอกโกเนี่ยลูกชายเนี่ยหลอนยาเสพติด
คิดว่าเมียตัวเองเนี่ยมาเป็นกิ๊กกับพ่อตัวเอง
บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็เลือดออกเย็บไปหนึ่งเข็มนะครับ
จากนั้นโกก็พาพ่อเนี่ยขึ้นจักรยานยนต์ มาที่บ้านแล้วตะโกนเสียงดังโวยวาย
ตบพ่ออีกจนหางคิ้วเนี่ยแตกอันนั้นก็คือตามคลิปเลยนี่ฮะ
น้องชายของโกเนี่ย จะมาตามพ่อกลับบ้านนะฮะ
แล้วครอบครัวก็ไปแจ้งตำรวจแต่ตำรวจก็ไม่กล้าจะจับโกอีก
เพราะตอนนั้นเนี่ยเห็นเด็กที่นั่งอยู่นั่นคือลูกชายของโกนะ อายุเพิ่งสี่ขวบ
ทีแรกอยู่บนจักรยานยนต์นี้ต้องลงมาฮะตกใจว่าพ่อไปทำอะไรปู่
คือพอตำรวจจะมาก็ต้องระวังอีกเพราะว่าในโกเนี่ยอยู่กับลูก
นะจับลูกไว้เป็นตัวประกันที่บ้าน
บ้าข้างครับเพราะว่า อุ้มผมไป ทุบตีที่ไปควันที่ บ่อปลาครับ
เล่ามาเลย บ่อปลาแล้วก็ลากผมมาที่หน้าร้านขายของ
ท่านผู้ชมครับขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุนะครับ

อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย มาเอาลูกชายเนี่ยไปบำบัดหน่อย
เพราะว่าลูกชายติดยาเสพติดอย่างหนักมาก
ถึงขั้นขนข้าวขนของในบ้านเนี่ยไปขายจนหมดนะฮะ ค่ะ
ก็ไม่เลิกยาเสพติดสักทีนึง
แถมยังไปบอกชาวบ้านตามร้านค้า
บอกถ้าเกิดเจอพ่อเมื่อไหร่เนี่ยจะฆ่าพ่อให้ตาย
โอ้โห เพราะตอนนี้หลอนถึงขั้นหาว่าพ่อเนี่ยเป็นชู้กับเมียตัวเอง
หลอนมากเลยหลอนจนว่าพ่อเป็นชู้กับเมียตัวเอง

เป็นมาก นั่นแหละ หมายถึงลุงเนี่ย
ก็ขู่กระชากลากดึงเรื่อย
มีของอะไรก็เก็บขายหมด
ก็รั้วบงก็รั้วบ้านงัดแงะขายหมด
เครื่องซักผ้าอะไรไม่รู้หม้อหายใจเจ๊เก็บขายหมด
สพอินบุรีตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะฮะ
ตอนนี้ในโกนี่หายไปนะฮะยังหาตัวไม่เจอนะครับ
มีคลิปที่เคยคลั่งอยู่ในพื้นที่แถวบ้านอีกนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวก็มาแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ตั้งแต่สิบสามสิงหาคมตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไว้แล้วก็คือ
ทำร้ายร่างกายบุพการีแล้วก็ทำลายทรัพย์สินเสียหาย
นี่ดูสิเห็นไหม

ค่ะ มึงฟังถ้ามึงเป็นพ่อเป็นแม่คนน่ะ แจ้งมาจับตรงแจ้งตำรวจมาจับลูก เวลาลูกสูบยา กี่หนแล้ว แล้วมึงคิดดูได้ลูกกูกี่ขวบ อะหนูดูหนูดูนะแบงค์หนูไม่
เคยว่ามันนะ ดูไม่ใช่ไม่ใช่ความเจ็บปวดของกูอะ พ่อแจ้งมาจับ อะหนูเข้าใจ
เพื่ออะไร เวลากูชวนหากินดีๆพ่อหากินอ้าวหรือตอนนี้จบเลย หากินไหม
อ่าแล้วจะให้ครอบครัวทำยังไง
บอกแค้นที่ครอบครัวเนี่ยแจ้งตำรวจมาจับเวลาที่สูบยา
เสพยาเสพติดแล้วจะให้เขาทำยังไงใช่ไหม
เออเขาก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ